เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนึงเขาป่วยเป็นอัมพาต

ทีนี้แกก็นั่งวิวแชร์ไปแล้วก็ไปก้มดูเครื่องสูบน้ำ

จังหวะที่ชะโงกคุณผู้ชมไปดู

แล้วก็ทำให้เสียชีวิตหัวทิ่มตกบ่อน้ำ
แล้วนี่วิวแชร์ยังอยู่ข้างบ่อน้ำอยู่เลยนะคะ
ตำรวจสพนิคมพัฒนาพร้อมชุดประดาน้ำ
กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินก็ไปตรวจสอบ
จุดตรงนี้คือบ้านเลขที่ หนึ่งแปดสองทับสาม
ที่ตำบลนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
บ่อบาดานนี้มันลึกสิบห้าเมตร
แล้วก็ขอบปากบ่อเขาก็มีการก่ออิดบล็อก
เหมือนเป็นกำแพงรอบมีรถวิวแชร์อยู่คันนึง
ชุดประดาน้ำชุดประดาน้ำก็รู้แหละว่ามีคนตกลงไปในบ่อเสียชีวิต
ก็จะต้องลงไปงมนำศพที่อยู่ก้นบ่อขึ้นมา

ยากลำบากค่ะเพราะว่าปากบ่อเนี่ยมันไม่ได้กว้างมาก

แล้วผู้ตายเนี่ยคือนายพิพัฒน์วงสมุทรอายุห้าสิบสี่ปีนี่
ตอนที่มีการกู้ศพขึ้นมาบนปากบ่อ
กู้ภัยต้องมีถังออกซิเจนแล้วก็โรยตัวลงไปแบบนี้
แล้วผู้ตายมีอาการป่วยเป็นอำมพลึกเดินไม่ได้

ภรรยาของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวภรรยากับลูกสาวออกไปตลาด
จะไปซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปมาให้กับสามีนั่นแหละ
แล้วก็ให้สามีอยู่บ้านอยู่คนเดียวด้วย
พอกลับมาถึงบ้านเห็นแล้วว่าวิวแชร์จอดอยู่ที่บ่อบาดาน
ภรรยาคิดเลยว่ามันต้องเกิดเหตุร้ายกับสามีแน่
เพราะว่าตัวสามีไม่ได้นั่งอยู่บนวิวแชร์
พอเดินไปดูตรงบ่อบาดานเนี่ย
เจอแผ่นกระเบื้องที่มันปิดปากบ่อมันแตก
แล้วมองหารอบไม่เจอสามี
ก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยค้นหา
มองไปในบ่อมันลึกสิบห้าเมตรไงคะตอนนั้นยังไม่เห็นร่าง
ภรรยาบอกว่าสามีน่าจะนั่งวิวแชร์ออกมาจากบ้าน

เพราะว่าสามีจะชอบมาตรวจดูปริมาณน้ำในบ่อ
มาดูเครื่องสูบน้ำประจำเลย
แล้วอาจจะเป็นจังหวะที่สามีชะโงกหน้าไปดูน้ำในบ่อ
แล้วก็อาจจะพลาดท่าทำให้คือตกลงไปหัวทิ้มลงไป
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตรวจพิสูจน์ชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ